ไปจังหวัดชัยนาธกันดีกว่าคุณผู้ชม
ไปดูสาวดวงเฮงคนนี้เธอถูกลอตเตอรี่ไปหลายหมื่นบาทแน่นอน
เพราะเธอนำเครื่องดื่มชูกำลังเอามาถวายแก้บนค่ะ
เคยเห็นไหมมีคนเอาเครื่องดื่มชูกำลังมาถวายแก้บน
นานจะเห็น ปกติก็จะเป็นน้ำแดงน้ำเปล่าอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมคะ
มาที่วัดทรงเสวยแห่งนี้แหละค่ะตั้งอยู่ที่ตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธ
วัดแห่งนี้เป็นวัดดังอยู่แล้วเอฟตีตลอดข่าวรู้กันอยู่แล้ว
ถ้าพูดถึงวัดนี้ก็ต้อง ไอ้ส้มฉุน นึกถึง
ถูกต้องจ้าแต่ทีนี้ต้องบอกว่าโอ้โหชาวบ้านรู้จักกันหมด
ทั้งในทั้งนอกพื้นที่หญิงรู้จัก รู้จักหมดนะคะ ชายรู้จัก
คือต้องบอกว่าบรรยากาศคึกคักมากเนื่องจากว่ามีสาวดวงเฮงคนหนึ่ง
เธอนำเครื่องดื่มชูกำลังหลายร้อยขวด
เอามาถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นการแก้บนแบบนี้
ซึ่งสาวคนนี้มีชื่อว่าคุณอัญชาลีพุ่มแสงอายุสี่สิบสามปี
คุณดูดูหลักฐานในมือของคุณพี่เขาค่ะ มาในชุดไทยสีชมพูอมม่วงสวยสดงดงามแบบนี้ ปึกเลยค่ะ
นอกจากของที่เอามาแก้บนแล้วเอาหลักฐานมาให้ดูว่าฉันถูกจริง
ลอตเตอรี่เป็นปึกเป็นแพร่
เหมือนกับเป็นพัดเลย อันนี้คือ โอ้อุ้ยน่าอิจฉาคือนี่เครื่องดื่มชูกำลัง
แล้วเปิดฝาให้เราดูทำไม อะเดี๋ยวให้ดูคือเธอเนี่ย
มากราบไหว้หุ่นขี้พึ่งหลวงปู่ย้อยแล้วก็กุมารไอ้ส้มฉุนใช่ไหมคะ
บอกว่าให้ถูกรางวัลหน่อยถ้าถูกรางวัลจริงเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเครื่องดื่มชูกำลังทั้งหมด

แล้วเธอก็ได้รางวัลจากลอตเตอรี่มาประมาณหกหมื่นกว่าบาท

แล้วเธอก็บอกว่าเอาอย่างนี้แก้บนเสร็จครั้งนี้เธอจะต้อง
หมุนฝาขวดเครื่องดื่มชูกำลัง
แกรกแล้วหงายขึ้นมา
แล้วเธอจะ บอกไอ้ส้มฉุนว่า ว่า
ขอให้เธอได้โชคได้ลาบในงวดที่จะถึงนี้อีกครั้งเถอะ
จากไอ้ฝาเครื่องดื่มชูกำลัง เพราะว่าข้างในมันมีอะไร
มีเลขรหัสใต้ฝา
เออไม่ต้องส่งไปลุ้นชิงโชคที่ไหน
แค่กระซิบบอกไอ้ส้มฉุนว่า
ขอให้เลขใต้ฝานี้ออกรางวัลให้มันถูกด้วยเถิด ก็เท่านั้น เองก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะว่าครั้งที่แล้วเธอถูกไปจากการที่มาขอพรที่นี่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะถูกติดกันทุกครั้งไง ก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วกันแต่เธอก็เหมือนกับว่ามาแก้บนเรียบร้อยแล้วก็แล้วแต่บนบานศาลกล่าว โอ้ ย ค่ะ ถูก